ครับใครที่รอจดยอดกระถิ่นของน้องกอล์ฟที่ไปทำ
ไปดูบรรยากาศสี่จังหวัดผมเริ่มกันที่นะฮะเชียงใหม่กันก่อน
ไปดูที่นำขบวนมาเนี่ยครับแปลกไหมล่ะ
นำขบวนแหกกองกระถิ่นทอดถวายยังวัดสรรมะเกียง

มาพร้อมกับเสียงกรองเล้าใจมันคือเจ้าใบหยกครับ
เจ้าใบหยกเป็นควายไทยอายุเจ็ดปี
ที่มีนายวุฒิชัยหรือว่าครูแดนเป็นปราชชาวบ้านนะครับ
แล้วก็หญิงสาวอีกคนช่วยกันจูง
ช่วยสร้างสีสันความแปลกใหม่ให้กับผู้ร่วมขบวนแห่ทุกคน
เหตุผลที่นำเจ้าใบหยกมาร่วมขบวนแห่นะครับ
เพราะว่าควายไทยในอดีตเนี่ยนะครับชาวนาจะใช้ไถนา
แต่ปัจจุบันก็หันมาใช้เครื่องจักรรถไถแทนว่างั้นเถอะ
ทำให้บทบาทของควายไทยมันลดน้อยลง
จนคนรุ่นใหม่เนี่ยเอาลองไปถามเด็กนะ
เด็กในแทบจะไม่รู้จักควายแล้วนะนะครับ

ครูแดนจึงนำควายไทยที่เคยเป็นสัตว์ใช้แรงงาน
ช่วยเหลือชาวนามาในอดีตนะครับ
เอามานำขบวนกระถิ่นเข้าวัด
ให้ผู้คนได้รำลึกถึงสัตว์เศรษฐกิจคู่ชาวไทยมาช้านาน
สำหรับยอดกระถิ่นของเขานะที่เชียงใหม่นะ
ล้านสามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบสี่ บาท สี่สิบเก้า สตางค์
อันนั้นของเขาของกอล์ฟเท่าไหร่น้อง
ของผมเนี่ยยอดกระถิ่นที่นำไปถวายที่วัดทุ่งสว่างเนอะ
บ้านทัพน้อยนะฮะตำบลทัพใหญ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
ที่ผมกับครอบครัวไปทำนะ สองแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท

คุณโรสลินจดอะไรฮะ ไม่มีอะไรมาก
แค่อยากบอกว่าจดแล้ว

ไปดูอีกหนึ่งสีสันนะคะเคยเห็นไหม
พิธีแห่จุลกสินจุลกฐินสามัคคีทางเรือ
นี่เขาจัดกันที่สระบุรีนะคะ

ชาวไทยยวนริมแม่น้ำป่าศักดิ์ร่วมกับหอวัฒนธรรมไทยยวน
ในอำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรีค่ะ
แล้วก็คณะสงฆ์วัดหงดาราวาสเข้า
ให้ล่องไปเรื่อยค่ะ
ล่องไปตามลำน้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์ระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตร
เพื่อไปยังวัดหงดาราวาสตำบลนาโฉงอำเภอเมืองสระบุรีค่ะ
ทีนี้พิธีครั้งนี้เนี่ยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี
คุณแมนรัฐรัตนสุคลเป็นประธานนะคะ
หลังจากทอดถวายเสร็จสิ้นก็ร่วมกันบวชต้นยางนา
เพื่อให้ชาวบ้านตระหนักแล้วก็อนุรักษ์ต้นไม้ยางนา
ที่มีอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยปี
ที่ปลูกอยู่ภายในวัดหงดาราวาสทั้งหมดสิบสามต้น
เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตและครอบครัวต่อไปค่ะ ครับ
ผมพาไปดูอีกหนึ่งที่สีสันงานกระถิ่นคึกคักไม่แพ้ที่อื่นนะฮะ
นี่คุณผู้ชมครับวัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ท่านอาจารย์แป๊ะนะฮะโปรยทานคุณครึ่งล้าน
โปรยทานครึ่งล้านให้กับญาติโยมที่ไปร่วมงานครับ
งานกระถิ่นสามัคคีทอดถวายในครั้งนี้เนี่ย
มีนางมาลีบังบอนเป็นนักธุรกิจในกรุงเทพ
เป็นประธานในพิธีทอดกระถิ่นถวายพุ่มกระถิ่นหนึ่งล้านบาทนะ
แล้วก็มีรือศรีเนรธาตุพุทธคุณพร้อมคณะจัดพุ่มกระถิ่น

ขณะที่ชาวบ้านอำเภอนครชัยศรีก็ไปร่วมต่อเงินต่อยอดพุ่มกระถิ่น
เช่นเดียวกันบรรยากาศก็คึกคักเนี่ยแม้วัดนี้เขาก็เรื่องลือเรื่องความศักดิ์สิทธิ์
โชคลาภต่างนะฮะวัดสว่างอารมณ์นะฮะ
ก็มีการแห่พุ่มกระถิ่นแห่ทั้งทีก็ต้องมีกรองยาว
วงพินพาดต่างนี่โอ้ยดิวเอารถแบบนี้มาโปรยโปรยทานกันเลย
แห่องค์กระถิ่นเนี่ยร่วมหนึ่งร้อยพุ่มครับ
ไปยังวัดเนี่ยเป็นทางยาวนะฮะเสร็จสิ้นปุ๊บภาพที่เห็นท่านอาจารย์แป๊ะโปรยทานครับ
นางมาลีถวายต่างหากอีกห้าแสนบาท
สาธุชนกว่าสามพันคนก็เฮไปแย่งกันนี่
เอาโปรยทานเป็นขวัญถุงอะไรอย่างนี้นะฮะ
ยอดกระถิ่นที่นี่คุณผู้ชมประกาศซะหน่อยเดี๋ยวจะไม่ครบถ้วนตามกระบวนความนะฮะ
ทันทีที่มีการประกาศยอดกระถิ่นผมต้องบอกแบบนี้ว่า
ที่แผงลอตเตอรี่เนี่ยไอ้ยอดที่ผมพูดไปเนี่ยหมดเกลี้ยงภายในพริบตา
หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบ
สามบาทนี่ ไปลงใต้กันที่นครศรีธรรมราชนะครับที่วัดควนสะบัวอำเภอทุ่งใหญ่

มีงานบุญทอดกระถิ่นขึ้นบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้ามีประชาชนจากหลากหลายพื้นที่
ทยอยเดินทางมานำพุ่มกระถิ่นเข้าร่วมขบวนแห่
ตั้งหัวขบวนแห่บริเวณถนนสายทุ่งใหญ่พระแสง
ปากทางเข้าโรงเรียนวิทยานุเคราะห์
หางขบวนในยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตรได้ครับ
มีคณะกลองยาวแล้วก็นางรำหลายคณะมารำหน้ากลองยาว
แถมด้วยขบวนช้างสามเชือกแล้วก็ชายแต่งชุดเงาะป่าซาไก่นะครับ
มาร่วมรำกับคณะกลองยาวสร้างความสนุกสนานประทับใจให้กับทุกคน
ขณะเดียวกันมีประชาชนที่มาขอบวชพระหางกฐิน สามสิบหก รูป
บวชหางกระถิ่นเป็นยังไงอธิบายให้ฟัง
บวชหางกระถิ่นคือคนที่เคยบนบานอะไรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าทาง
หลังจากพระรับกระถิ่นของแต่ละปีผ่านไปแล้วเนี่ย
เขาจะมาขอบวชแก้บนเรียกว่าบวชหางกระถิ่นครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนโปรยทานเนี่ยมีรางวัลกว่าสองร้อยชิ้น
ทีวีหม้อหุงข้าวพัดลมรถจักรยานนะได้อีกอื่นอีกมากมาย
ขณะที่ยอดกฐินรวมครั้งนี้นะเขาบอกว่ามากกว่าหนึ่งล้านบาทแน่นอนครับโอ้ จะ